น้องชมพู่นะครับเด็กหญิงอายุสามขวบที่หายออกจากบ้านไปพบ
เป็นศพเปลืออยู่ที่ป่าห่างจากบ้านสองกิโลตอนนี้ญาติยัง
สงสัยว่าน่าจะเป็นคนในหมู่บ้านที่ทำให้น้องเสียชีวิต
ตำรวจเรียกแปดคนซึ่งเป็นผู้ต้องสงสัยเป็นผู้ชายทั้งหมด
น้องชมพู่หายออกจากบ้านไปนานสี่วันทุกคนก็พยายามตามหา
ใช้วิธีศัยศาสตร์แล้วก็ตามแต่ว่าปฏิหารมันก็ไม่มีจริง
สุดท้ายไปเจอกลายเป็นศพเปลือยบนเขาห่างจากบ้านสองกิโล
ชุดค้นหาร่างนะฮะก็ไปเจอนะเพราะว่ามีชาวบ้านมาบอกว่าเนี่ยเขาไปหาของป่า
ไปเจอรองเท้าไปเจอร่องรอยสุดท้ายเดินต่อไปก็ไปเจอร่างของน้อง
อยู่ที่ ภูเหล็กไฟตำบลกกตูมอำเภอดงหลวงที่มุกดาหาร
จนกระทั่งสุดท้ายก็ไปเจอร่างไร้ลมหายใจจุดที่พบศพเนี่ยห่างจากบ้านสองกิโล
แล้วก็อยู่ในป่าลึกซึ่งบ่งชี้ได้ว่าชมพู่น้องชมพู่ไม่ได้เดินเข้าไปด้วยตัวเอง
อย่างแน่นอนเพราะเป็นเด็กมากต้องมีคนพาไปอาจจะพาไปและเสียชีวิต
หรือเสียชีวิตก่อนแล้วเอาไปวางไปศพไปทิ้งเอาไว้ตรงนี้หรือเปล่าก็ไม่ทราบ
ล่าสุดผลการชนสูตรทางนิติเวชเบื้องต้นไม่พบร่องรอยการถูกทำร้าย
หรือว่าการล่วงละเมิดทางเพศความคืบหน้าของคดี
ตำรวจชุดสืบสวนลงพื้นที่เก็บตัวอย่างสอบสวนพยานแวดล้อมเพิ่มเติม
แล้วก็เรียกสอบปากคำบุคคลต้องสงสัยแปดคน นะเป็นวัยรุ่นชายแล้วก็ผู้ชายวัยกลางคน
กับหลักฐานที่พบในจุดเกิดเหตุเพื่อหาความเชื่อมโยง
เรื่องต้นตำรวจมุ่งประเด็นไปในคนในพื้นที่
เพราะว่าจากพฤติกรรมต้องชำนาญในพื้นที่พอสมควร
รู้ความเคลื่อนไหวของคนในครอบครัวเป็นอย่างดี
ด้านนายอนามัยนะฮะแล้วก็นางสาวิตรีซึ่งเป็นพ่อและแม่ของน้องชมพู่
ก็สัมภาษณ์กับนักข่าวบอกว่า ก็ดีใจขึ้นนะ เพราะตำรวจเนี่ยนะฮะ
รวมทั้งทุกฝ่ายเองสื่อเองช่วยกันติดตามตัวคนร้าย
ส่วนตัวแม่เชื่อว่าคนร้ายที่พาน้องไปต้องเป็นคนที่รู้เส้นทาง
เพราะจุดที่พบศพเป็นเส้นทางขึ้นเขาสูงชันคนนอกไม่น่าจะทราบ
ตอนนี้นะยังไม่เจอเสื้อกล้ามของลูกเลยยังสงสัยว่า
ทำไมคนร้ายต้องถอดเสื้อผ้าของลูกออกด้วย
ส่วนประเด็นที่ครอบครัวสงสัยก็คือว่าอาจจะเป็นคนในหมู่บ้านเนี่ย
เพราะว่าตอนนี้แม่ยังเชื่อว่าแล้วให้น้ำหนักไปค่อนข้างมาก
ว่าเป็นคนในหมู่บ้านแต่ก็ไม่คิดว่าจะมีความขัดแย้งกับใคร
เพราะที่ผ่านมาไม่เคยทะเลาะเบาะแว้งกับใครจนถึงขั้นกับ
มุ่งหมายจะเอาชีวิตของลูกสาว ก็เลยจะฝากไปให้ตำรวจจับคนร้ายให้ได้
นะให้สะสมกับการที่ต้องรับโทษกับที่ทำกับลูกสาวเธอ
เพราะวันนี้เดี๋ยวจะเผาศพแล้วนะครับ
ไปฟังเสียงของพ่อแม่ของน้องชมพู่นะครับ แม่คิดว่าเป็นคนในหมู่บ้านไหม อันนี้แม่คิดว่าน่าจะสักแปดสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะเพราะว่าทางนะถ้าคนไม่เคยไปคือจะไปไม่ได้เลยค่ะ ทั้งรกทั้งชัน
ถ้าไม่ลักพาตัวน้องไปเพื่อที่จะเอาไปขายให้คนอื่นทำไมถึงถอดเสื้อผ้าน้องหรือว่าฝนตกน้องอาจจะเปียกหรืออะไร
เพราะว่าก่อนที่จะพบตัวน้องคือฝนตกค่ะ
แต่ว่าทำไมถึงหาเสื้อไม่เจอ
ถ้าโจรรักตัวน้องไปคงจะกลัวกฎหมายแล้วก็ทิ้งน้องไว้แล้วก็หนีไปคนเดียวค่ะ
หวังว่าเจ้าหน้าที่จะจับตัวคนร้ายได้เร็วนี้ค่ะ
แล้วก็ลงโทษให้สะสมกับที่น้องเป็นค่ะ เพราะเราเชื่อมั่นว่าต้องมีคน
แม่เชื่อว่าต้องมีคนพาลูกไปแน่นอนค่ะ
ตอนนี้เรารอหลักฐานชิ้นสำคัญคือเสื้อกล้าม
ถ้าหาเจอมันอาจจะนำพาไปสู่การจับคนร้ายก็ได้
ส่วนแรงจูงใจตำรวจตั้งไว้สามประเด็นคือ
อาจจะมีความขัดแย้งกับคนในครอบครัว
คนร้ายลักพาตัวไปเพื่อพยายามข่มขืนกระทำชำราว
แต่ไม่สำเร็จเพราะน้องชมพู่อาจจะเสียชีวิตก่อน
หรือมีอุปสรรคอย่างอื่นจนไม่สามารถกระทำชำราวได้นะครับอันนี้เป็น
สาเหตุเบื้องต้นที่สันนิษฐานเอาไว้นะครับ